น่ห์ลูกทุ่งนั้นชวนให้ฝัน
เป็นเหมือนสวรรค์
นำพาให้มาเต็มที่
น้ำเสียงเนอเน
ให้เธอช่วยที
เป็นมิตรไมตรี
ไม่มีวันลืม
เป็นคนที่ร้องเพลงได้เพราะทุกแนวจริง

ไม่ตื่นเต้นแล้วไม่กดดันเลยหรือ

แต่ว่าเราทิ้งความตื่นเต้นฝากไว้ที่แม่ดีกว่า

แม่ตื่นเต้นเยอะแล้ว
คือผมคิดว่าถ้าผมร้องเพลงแล้วคนอื่นเขาชอบ
ในสิ่งที่ผมร้องผมก็ดีใจแล้วครับ
มั่นใจไหมครับร้องไปแล้วเพลงนี้เมื่อสักครู่
ก็ผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
ไม่คิดว่า จะมีท่อนไหนมีปัญหาไม่มีนะ
ก็ขอให้เพลงนี้ผ่านไปได้อย่างโชคดี
ขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากออกรายการของเราไปก็แล้วกัน

มาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องครูนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องครูร้อง หวัดเสียว

หน่อย
ได้ให้ล้าน

ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

บาทนะครับรับไปเลยจากเพลงนี้
เสน่ห์ลูกทุ่งรุ่งสุริยา
ค่ะน้องครูตั้งแต่โตมา
หัดวาดรูปไปวาดรูปตามตลาด
เคยหาสตังค์ได้เยอะสุดเท่าไหร่
เคยมีครั้งเดียวครับ
พอดีลูกค้าเขาสั่งงานเป็นชิ้นใหญ่ใหญ่

วาดรูปเหมือนเขาเป็นภาพสี

ใช้เวลาเกือบเดือนนะคะวาด
แล้วหนูคิดเงินเข้าไปเท่าไหร่นะตอนนั้น
ผมคิดเขาหมื่นเดียวครับ
นั่นคือเงินที่หาได้เยอะที่สุดแล้ว
แล้วยังไม่ได้หักค่าสีค่าอะไรของเรานะ

ก็ผมคิดว่าขายให้เขาถูกดีกว่าครับ
ก็เผื่อเขาจะได้เอาเงินไปใช้อย่างอื่นด้วย
ก็คือว่าขายเขาหมื่นนึงเนี่ยแต่ต้นทุนเรา
หลายพันอยู่นะค่าส่งค่าสีเนี่ย

ตอนนี้มีแล้วสี่หมื่น

ตั้งใจจะเรียนหนังสือให้สูงตั้งใจจะส่งน้องเรียน

ก็ยังคงก้าวต่อไปได้เรื่อยนะครับตัวช่วยยังอยู่ครบถ้วนทีเดียว

ที่เราก็คงต้องถามเรื่องคุณพ่อ
คุณพ่อเลิกกันกับคุณแม่

ก็วันนั้นผมไปแข่งศิลปะหัตกรรมนักเรียน
คุณครูเขาให้ผมลงแข่งหลายอย่างมาก
ลงประมาณแปดอย่าง
ก็ ลงอะไรบ้างแปดอย่างไหนบอกสิ

มีอ่านทำนองเสนาะ มีมีร้องเพลงไทยลูกทุ่ง มีแกะสลักผักผลไม้ แข่งโปรแกรมเพ้นท์
เดี๋ยวนะครู อาจารย์ที่โรงเรียนเขาเห็นว่าเราเป็นซูเปอร์แมนแบทแมนหรือว่ายังไง PowerPoint
ตอนนั้นอยู่ปฐมโรงเรียนอะไรครับ

ครูอะไรเนี่ยที่ลงให้เยอะขนาดนี้

หลังจากแข่งเสร็จผลการแข่งขันเป็นไง
ก็คือได้เหรียญทองทั้งแปดเหรียญเลย
กะว่าเอาล่ะได้เหรียญทองมาแปดเหรียญ
อยากโชว์ให้คุณพ่อดูไหมวันนั้น
วันนั้นคืออยากโชว์มากเราโทรไปหาแม่
โทรไปหาแม่เลยบอกแม่เนี่ยได้เหรียญมาแล้วนะ
แม่ก็พูดสั่นแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงกำ
แม่กำลังแบบกำลังจะร้องไห้

บอกว่าเออดีใจด้วยอย่างนี้แล้วผมก็ถามว่าเออแม่อยู่ไหน
แม่ก็บอกว่าแม่อยู่บ้านป้าแม่พอดีแม่พักงาน
แล้วพ่อล่ะพ่อมีไหน แม่ก็เงียบไป อืม
พักแม่แล้วพ่อไปไหนก็คือถามย้ำอีกทีนึง
แม่ก็บอกว่าอ๋อพอดีพ่อเขาทำงานอยู่
แม่มาคนเดียว ก็คือตอนนั้นเลิกกันแล้วคือผมยังไม่รู้

แม่คือย้ายบ้านเรียบร้อยแล้วก็อยู่กับคุณป้า
คือน้องครูนี่เขาอยู่โรงเรียนประจำ

เพราะว่าเคยถามเขาว่าเขาจะเลือกใครเขาบอกว่าเขาเลือกไม่ได้ค่ะ
แม่ก็คิดสักพักหนึ่งแม่ก็ไม่เป็นไรเนอะ

ลูกก็เป็นตัวแทนค่ะ
เป็นแก้วตาดวงใจของเราค่ะ

คุณแม่ก็เลยตัดสินใจย้ายออกมา

คุณแม่ก็จะเป็นฝ่ายไปเองค่ะ

มันมีอยู่อีกวันหนึ่งก็คือแบบเรานอนอยู่กันบนเตียงกับแม่อย่างเงี้ยหลังจากที่รู้ข่าวแล้วนะแม่ก็ร้องไห้ทุกวันผมสงสารแม่มากคือคือแบบว่าแม่นี่กินข้าวน้อยมากเลย ผมเห็นแม่ร้องไห้ทุกคืนทุกคืนแม่ก็ยังไงวันหนึ่งแม่ก็พูดกับผมบอกว่า
อะไรอะเราตายกันเถอะอย่างเงี้ย เราตายกันเถอะอย่างเงี้ย
อยู่ไปก็ไม่มีอะไร แล้วผมก็ ผมก็บอกแม่ว่า แม่ผมไม่ตายกับแม่นะ เพราะว่าผมยังมีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำ ผมอยากมีชีวิตอยู่ ผมอยากรู้ว่าโลกนี้เป็นยังไงอีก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

ก็เลยยังอยู่กับผมจนถึงทุกวันนี้ก็ยังบอกแม่ว่าไม่ไม่มีพ่อไม่เป็นไรแม่อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะ ดูแม่เอง

ขณะที่คุณแม่หัวใจอ่อนแอ
ก็ได้หัวใจอันเข้มแข็งของครู
ไปคอยปอบประโลม
มาติดต่อกันนานเท่าไหร่
แม่ร้องไห้เป็นเดือนนะครับ
แม่คือคบกับพ่อตั้งยี่สิบกว่าปี

แม่ก็ร้องไห้ร้องไห้มาเป็นเดือนเลย
ผมก็บอกว่าแม่แม่ไม่ต้องร้องไห้หรอก
เรามีกันสามคนกับน้องสาวอีกคน

อยากบอกอะไรกับคุณแม่น้องครู อยากบอก
อยากบอกแม่ว่าแม่เข้มแข็งเนอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ครูจะเลี้ยงแม่เองเลี้ยงแม่กับน้อง

แม่ก็ขอขอบใจลูกจัดนักนะครับ
ที่ลูกอยู่เคียงข้างแม่

เขาก็จะเดินไปด้วยกันพร้อมกันนะคะ
ครับ

พี่เป๊กอยากให้น้องครูพูดถึงหน่อย
ครับ

หรือว่าเจอกันอยู่เรื่อย

เพราะว่าเขาก็มีภาระหน้าที่ของเขา
ผมก็พยายามทำใจเป็นกลางแล้วก็

อย่างน้อยเขาก็เลือกเส้นทางของเขาไปทางนั้นแล้ว

ใช่คุณพ่อคุณพ่อเขามีความสุขเขาก็

วันนี้อยากบอกอะไรคุณพ่อ
ก็บอกพ่อว่า

ผมแล้วก็น้อง
ถึงแม้ร่างกายจะไม่เหมือนคนอื่น

น้องครู
เนี่ยมีระบบความคิดที่ ดีมาก

เพราะมันจะทำให้ชีวิตของน้องครูที่เหลือ
อย่างที่บอกนะโลกนี้มีอะไรเยอะแยะที่เรายังไม่เห็น
อยู่ต่อไปนานนะอยู่นานนานก็ต้องใช้เงินเยอะนิดนึง

เรายินดีมอบให้นะครับ
เรามาแข่งกันต่อเลยนะครับ

เพลงที่สี่นะครับมีมูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าทุกคนพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สี่

ผมร้องได้แต่กลัวเนื้อไม่เป๊ะ

แล้วก็กลัวคำมันจะสลับกัน

ถ้าเป็นเพลง ปันกลางช้านี่ไม่มีปัญหา

แล้วก็เป็นห่วงด้วยเพราะเดี๋ยวตอนร้องเขาจะเต้นเยอะด้วยไงฮะ
มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่อาจจะต้องใช้ตัวช่วย
อาจจะต้องใช้จนหมดในเพลงนี้
เพื่อจะให้ผ่านเพลงนี้ก็ต้องใช้

เพลงที่ห้าที่หกก็ไม่มี

สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
น้องครูครับตกลงว่าจะสู้หรือจะหยุดครับ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ครับ ใช้ค่ะ
แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก

แผ่นที่สามนะครับก็คือ แผ่นที่สามที่น้องครูเลือกนะครับตัวช่วยแผ่น
ก็คือร้องผิดได้หนึ่งคำ อย่าเพิ่งถอดใจยังมีสิทธิ์เลือก
ได้อีกเพลงนี้มันอาจจะเป็นเพลงเดียวที่ยากสำหรับครูเพลง
ที่ห้าที่หกมันอาจจะง่ายมากไม่ต้องใช้ตัวช่วย

อย่าเสี่ยงนะ นะฮะ
คิดให้ดีเดี๋ยวอาจะถามนะครับ
ตกลงตัวช่วยที่เหลืออยู่อีกสองแผ่นนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

หมายความว่าจะใช้สิทธิ์แค่ร้องผิดได้หนึ่งคำเท่านั้นเองในเพลงนี้

ถ้าคิดจะร้องผิดอย่าให้เกินหนึ่งคำโดยเด็ดขาด
อยากให้ได้ตังค์กลับไปให้ได้เยอะมากที่สุด
ขอให้สำเร็จในเพลงนี้นะคะขอให้น้องครูโชคดีนะ ขอบคุณครับ เอาครับมา
เป็นกำลังใจให้กับน้องครูนะครับ
เพลงนี้เพลงที่สี่นะครับ
มีมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมาครับ

มือถือปิดอย่าคิดว่าพี่ไปไหน
แบตเสื่อมไว้ชาร์จเท่าไรมันก็ไม่เข้า
คิดถึงเธอพอไม่ได้เจอก็เหงา
แต่งานเข้าช่วงนี้เลยไม่ได้เจอ

ใจพี่ได้ไหมจ๊ะอาจถึงหลับตา

อย่างวันนี้ไม่มีตังค์ยังโชว์เบอร์
ไม่รักเธอแล้วจะให้ไปรักใคร
อยากโทรไปหา จัง
แต่ตังค์ยังไม่เติม
โปรโมชั่นเสริม
โทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
อยากจะเซฮัลโหล
แต่มันโทรไม่ได้
เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหม
แล้วจะใช้คื
มือถือปิดอย่าคิดว่าพี่ไม่รัก
จะยึกยักไปไหนละแม่ขวัญยืน
อ่านหนังสือเรียนหนักก็เลยพักฟื้น
คนเมื่อคืนที่เห็นก็เป็นเพื่อนกัน
อยากโทรไปหา จัง
แต่ตังค์ยังไม่เติม
โปรโมชั่นเสริม
โทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
อยากจะเซฮัลโหล
แต่มันโทรไม่ได้
เติมออนไลน์มันหน่อยได้ไหม
แล้วจะใช้คืน
ทุ่งสู้ชีวิต